มนตรีก็จะมีการลงพื้นที่ค่ะไปที่หนองบัวลำพูด้วย
นายกบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
แล้วก็รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ทางผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยลงพื้นที่ไปที่เพชรบูรณ์
ไปที่อำเภอหล่มศักดิ์ก็ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
พอมีเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูเกิดขึ้นเนี่ย
นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นายก ท่านก็บอกว่าท่านทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะ
อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีปัญหาส่วนตัวของเขา
แล้วเนี่ยมันคือสิ่งที่เคยเตือนอยู่เสมอเลยว่าสังคมต้องช่วยกันดูแล
เพราะว่าบางคนจิตใจเขาไม่รู้ว่าเขามีปัญหามีเรื่องอะไรในใจ
ปัญหาเขาบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าปัญหาที่มีของเขาเนี่ย
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปพูดจะไปสื่อสารกับใคร
นายกบอกว่าเสียใจนะวันนี้ความสุขทั้งหมด
ผมมีความสุขที่เจอประชาชนในวันนี้
แต่มันกลายเป็นว่าความสุขทั้งหมดมันถูกทำลายไป
กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ไม่น่าจะเกิดขึ้น ครับ
แล้วก็ย้ำค่ะว่าสังคมรวมถึงสื่อจะต้องช่วยกันด้วย
เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมลองฟังสิ่งที่นายกพูดเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ

ว่ามีกองทุนอะไรที่ช่วยครอบครัวบ้างทั้งเด็กผู้ใหญ่

วันนี้ ความสุขทั้งหมดของของของ ของ

เสียใจตรงนี้ไง มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นสังคมมาสื่อก็ต้องช่วยกันหน่อยว่าในการในการที่จะทำอะไรให้มันเกิดความขัดแย้งกันสูงเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ไม่รู้ในวันนั้น
คนเนี่ยมันคนเชื่อเชื่อสื่อที่เรียกว่า สุขภาพจิตใจของคนมัน

ใช่ไหมเนาะฝากดูแลผู้บังคับให้ดีฝากตำรวจไปแล้ว
แล้ววันนี้นะคะทางพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ขอให้ทุกส่วนราชการทั่วประเทศ
ลดธงครึ่งเสาเป็นกรณีพิเศษหนึ่งวันนะคะ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรี
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ
ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

คณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย

มีมติให้ความช่วยเหลือกรณีกราดยิงที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นก็จะต้องการบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น

ไม่รวมถึงผู้ก่อเหตุแล้วก็บุคคลในครอบครัว
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบข้อได้จริงก่อน

กระทรวงยุติธรรมได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยายังไง
คราวนี้มาดูกรณีนี้หน่อยนะคะ
กรณีเสียชีวิตก็จะมีการ
มอบค่าจัดการศพแล้วก็เงินทุนเลี้ยงชีพให้

แล้วกรณีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยรายละหนึ่งแสนบาท
กรณีบาดเจ็บไม่สาหัสรายละ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็กรณีทุพพลภาพได้ สองแสน บาท
อันนี้ของทางสำนักนายกนะคะ